คุณผู้ชมค่ะไอ้ที่เราเห็นกันมากมายเนี่ยตามโซเชียลบางทีตามเว็บไซต์
มันจะมีพวกสื่อลามกอนาจารย์มากมายที่ถูกเผยแพร่ออกมา
คุณผู้ชมดูนี่ นี่คือผลงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจทลายเครือข่ายเว็บลามก
คุณรู้ไหมปล่อยไปแล้วเป็นหมื่นหมื่นคลิปคุณคิง
ตัวเลขเยอะมากนะ เนี่ย คุณ ดูสิแล้วเขามีสำนักงงสำนักงานเลยนะคะ
แต่เบื้องต้นไปจับตัวนายคนนี้ก่อนที่บ้านหลังหนึ่งค่ะ
นายชยพัฒน์อายุยี่สิบแปดปีนะคะก็เป็นผู้ต้องหาเนี่ยแหละค่ะ
ลักลอบเผยแพร่สื่อลามกผ่านเว็บไซต์แล้วก็โซเชียลมีเดีย
จับได้ที่บ้านพักในพื้นที่อำเภอสรรป่าตองที่เชียงใหม่
หลังตำรวจเนี่ยพยายามสืบทราบมานานแล้ว
ว่านายคนนี้เป็นเจ้าของเว็บไซต์
และยังมีเครือข่ายเว็บไซต์สื่อลามกอนาจารย์อีกด้วย
ซึ่งอีกจุดมีออฟฟิศตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี
จับเขาได้ที่บ้านพักที่เชียงใหม่นะคุณคิง
แต่ออฟฟิศที่เขามีเนี่ยเชื่อมกันเนี่ยเครือข่ายเดียวกันเลยคือที่อุบลค่ะ
เจ้าที่เลยรวบรวมพยานหลักฐานไปขออนุมัติศาลออกหมาย
จับค้นบ้านพักสองจุดเลยนะคะ
ผลการตรวจค้นเอาเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนนะ
เจอตัวนายชะยพัฒน์นี่แหละของกลางมีอะไร
คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง
แล้วก็มีการเข้าระบบในฐานะผู้ดูแลระบบของเว็บไซต์สื่อลามกมากมาย
อัพโหลดคลิปลามกไปแล้วเป็นหมื่นๆคลิปค่ะ
ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีอีกหนึ่งจุด
ตรวจพบค่ะอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หลายรายการ
มีพนักงานด้วยนะคะตั้งกันเป็นบริษัทเลยคุณคิง

มีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับตลาดของเว็บไซต์สื่อลามกหลายเว็บไซต์
และพบด้วยว่าเครือข่ายนี้เป็นผู้ดูแลเว็บไซต์สื่อลามก

เบื้องต้นเขาบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ย
ตัวนายชยพัฒน์เขาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
และจะไปขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นค่ะ
แต่หลักฐานเนี่ยเพียบเลยนะคะ